รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดเพลงสิจะได้ดังๆพี่บอล ได้จะป้าเหรอเจ๊ ไม่ถึงลูกค้า เฮ้ย ไม่มีใครมาซื้อของกันบ้างหรือไงวะ โอ้โหตะโกนเรียกขนาดนี้ยังไม่มาเลยอะ บนคอนโดเดี๋ยวเขาก็ตื่นเดี๋ยวเขาก็ลงมาด่าแล้วนะเสียงดังอะ คุ้มค่า
บ้านอนอย่างเดียวไม่ลงมาซื้อของกันเลย

ไอ้นั่นไม่หาเขาอดนอน
ระเบิด ของขาดเหรอ
ของขาดหรือไงทำไมหาวอตมาแต่ไกล

ไม่ได้ไปเขาดิน ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน ทำไมอะ

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอาอีกแล้วเหรอไอ้เบิร์ดฮะ
สอนไม่รู้จะจำว่าให้เลิกให้เลิก

ไม่ได้คิดว่าจะเลิกเพิ่งกำลังจะลอง

ไม่ต้องพูดเลยเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกที

เนี่ยเรามันเป็นคนอย่างนี้ทำอะไรถึงไม่เจริญไง
แล้วดูสภาพเนี่ยเห็นไหมแน่แค่นี้ก็มาอีมาอะ

สายก็ต้องห้านาทีฉันบอกแล้วว่าห้ามสาย

นี่เราติดยาใช่ไหม ไม่

ไม่เกี่ยวกับยาเยอะอะไรเจ๊

ผมใสขนาดนี้ยังมองมองตรงไหน

ใส่ปิ๊ง นี่ ไม่ได้นอน เออ

นั่นไงเอาอีกแล้วไปซื้อของอีกแล้ว มึงไม่เลิก
ริงหรือไง ทำไมไม่เลิก ไปโถพี่

เนี่ยหมายถึงผมไปรอซื้อเคปป้าเฉอย

รอ ไม่ไหวทั้ง คืน อย่าไม่ได้ ยาวยาวกี่ เมตร
วัด จะบ้า

ไปมัววัดอยู่คนอื่นก็มายืนแทนฉัน

ตายแล้วมีใจรักจะกินของอร่อย

ผมไปรอต่อแถวอยู่นู่นนะตลาดสี่มุมเมือง

แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอคิวนาน

สามารถซื้อได้บนห้างนะเบิร์ด

ในยุคนี้นะยุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ แบบนี้
มันเสียเวลาชีวิตไปเลยตามห้างเดี๋ยวนี้
เขามีพึบพับมีตั้งหลายรสชาติด้วย
อะเป๊กเลี้ยงก็ได้ เฮ้ยเลี้ยงแล้ว
เจ๊ใจดีแล้ว ถ้าเจ๊เลี้ยง
แสดงว่าไม่แพงอะสิ อะ

กินของอร่อยก็ต้องกินของที่มันถูกที่สุด

ใครรู้บ้างว่าเครปป้าเฉื่อย
สาขาที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าสามไส้นี้
ไส้ไหนราคาถูกที่สุด
ไส้ฝอยทองเนยถั่ว
ไส้หมูหยองพริกเผา

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา
แดนน่ากว้าง

เป็นทำไมอะกลัวตำลึงเกาะ

กินมาถึงนี่ จะต้องหาอะไร

ตอนนี่ผ้าเปียก เจ๊อาบน้ำ
องร้อยมิลลิลิตรเอากูให้มึง เอาไปเลย อันอันนี้ถูกกว่าของพี่ถูก กว่า อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุดโอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่ อันไหน
ถูกที่สุด แต่อธิบายก่อนตะกี้เนี้ยเป็นแค่แบบ mock up เฉยๆ
อันนี้ไม่ได้ของจริงนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วขนลุก
ใช่ ครับผม ของแบบ mock up ทำได้ อ่า ค่ะ
แต่ว่าของจริงของมีคุณภาพอยู่ตรงนี้แล้ว
น้ำ anti-bacteria นะฮะ สูตร skincare สองร้อยมิลลิลิตร
กลิ่นหอมถนอมผิวและขจัดเชื้อโรคครับ ค่ะ
เป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดผิวแบบเปียกนะครับผม
นี่แพ็คหนึ่งบรรจุห้าสิบแผ่น

ผมถูกกว่าผมถูกกว่าของน้าถูกกว่า ของน้าถูก อ่าพอแล้ว
ค่ะเข้าไปฆ่าแบคทีเรียกันข้างในได้ค่ะ เอาละค่ะคุณคะ
คุณเล็กซี่คุณกุ๊บกิ๊บนี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณค่ะ
คำถามข้อนี้มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท เดตตองทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
อันนี้ตัดออกไปเลยแต่เนี่ย
คุณกุ๊บกิ๊บทำไมคุณถึงตัดผ้าเปียกออก
เพราะว่าผ้าเปียกอะมันแพง แพงใช่ของดิตอเคยรู้ราคาอยู่
อ่า และสบู่เอาไว้ถูหมูนี่แหละคะ หรอ

ถุงมือ สบู่นี่น่าจะถูก
น่าจะถูกใช่แต่ก็ กับสบู่เหลวไง
ในใจ ในใจ คือใน ใจอะคิดว่าอันนี้แต่ก็ไม่แน่ใจ คิดว่าเป็นสบู่ก้อน
แต่ในใจอะคิดว่าอันนี้แต่ก็ไม่แน่ใจ เหรอเอ

เอาไงอะ งั้นถ้าอยากให้แน่ใจใช้ตัวช่วยไหมคะ

และตัวช่วยตัวสุดท้ายของนักข่าวสายบันเทิงคือ

โอเค เป๊กใจดีค่ะ

เพราะฉะนั้นเป๊กจะตัดข้อที่แพงออกให้นั่นคือ
ผ้าเปียกแพ็คห้าสิบแผ่นจากเดตตองคือของที่ราคาแพงที่สุด
ราคาอยู่ที่

เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ

เหลือสบู่กับเจลอาบน้ำ
ของสองอย่างนี้มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นที่ถูกที่สุด

ถ้าเลือกผิดเกมจบทันที
ตัวช่วยของคุณที่คุณใช้ไปศูนย์เปล่าค่ะ

ก็ว่า แพง เหลว อืม
ยืนยันไหมคะว่าคุณจะเลือกสบู่เดตตอเป็นของที่ถูกที่สุด

ยืนยันนะคะว่าสบู่เดตองสี่ก้อน เป็นราคาที่ถูกที่สุด
งั้นเป๊กขอเฉลยนี่ค่ะเจลอาบน้ำจากเดตตอง
น้ำหนัก สองร้อยมิลลิลิตร
ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท
และนี่คือสิ่งที่คุณเลือกค่ะ
สบู่ก้อนหกสิบห้ากรัมคูณสี่ก้อน
จากเดตตอล ราคาต้องถูกกว่าหกสิบเก้าบาท

ถูกกว่า

รัก
ไม่รัก รัก ไม่รัก เอ้า ถูกซะงั้นค่ะ ถูกที่สุดค่ะ สบู่ก้อนจากเดตองค่ะ ได้ผล
คุณเล็กซี่คุณกุ๊กกิ๊บค่ะเก่งมากค่ะ
ตัวช่วยใช้จนหมดเกลี้ยงเลยค่ะแต่ก็คุ้มค่ามากค่ะ
ผ่านข้อที่ห้ามาได้ค่ะรับเงินสะสมไป สองหมื่นห้าพัน บาท
เอาล่ะ มาถึงคำถามที่คุณรอคอยค่ะ

คือหนูก็อยากอยู่แต่ใจนึงหนูก็กลัวแบบกลับไปแบบ
ตัวเปล่าอะไรอย่าง เงี้ย แต่นี้ หัวใจจะวายแล้วนะ คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ ขอ ขอ ขอ ขอหยุดค่ะ ขอหยุดค่ะกลัวหัวใจหยุ ด
หยุดเนาะ เนาะ หัวใจวาย โอเค หยุดหยุดหยุดหยุดหยุด

คุณคะคุณไม่ได้รับไปแค่เงินค่ะ
คุณต้องรับบทลงโทษไปด้วย
เอาละค่ะขอเชิญบทลงโทษมาค่ะ
จับไป มานี่เลยครับ เอาหนู ไปไป

เข้ามาเข้ามา อ่า

ไม่เป็นไรพอดีก็คือเอ่อเขาชอบแบบนี้กัน

ปากดี ปากดีแบบนี้ต้องลงโทษเถียงเถียง

ล้างไม่ออกเลย
สี อาสีอาสี

เห็นไหม
มาต้องโดนทั้งคู่ ต้องโดนทั้งคู่

อย่าไปกลัว เอาละเอาพื้น เอออย่างนี้สนุก แหม คุณผู้ชมดูก็รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนที่รักกันมากเลยค่ะ เอาละเอาละเอาละพอแล้วพอแล้ว
หันไปยิ้มให้กล้องสิคะสวยๆ
แย่ผมก่อนเดี๋ยวผมแย่มั่งนะ เฮ้ย

วันนี้คุณมารายการของเราคุณรู้สึกยังไงบ้าง

บอกเลยว่าผิวปลุกปังมากค่ะมารายการ อะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเล็กซี่และคุณกุ๊กกิ๊บค่ะรับไป หนึ่งหมื่นสอง
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเล็กซี่และคุณกุ๊บกิ๊บค่ะ

จากเชียงกงมารอสำรองในการ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวว่าคนไหนหยิมกี้คนไหนซีเกม

สนิทกันได้ยังไงนอกจากเล่นซีรีส์ด้วยกันแล้ว
ก็เคยร่วมงานด้วยกันร้องเพลงด้วยกันมาก่อนครับ ครับ อืม

แสดงว่าบ้านรวยดิทำเกี่ยวกับประดับยนต์

ทางด้านการช้อปปิ้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมนะครับผมปกติผมเนี่ยทำอาหารที่บ้านเอ

พอรู้ราคาบ้างอะไรเงี้ยก็อาจจะ แยกออกนิดนึง นี่

ความรู้ที่คุณสะสมมาในการไปช้อปปิ้งให้คุณแม่
ได้อย่างเต็มที่แล้วตัวซีเกมล่ะครับ

มากกว่าพร้อมฮะ มากกว่าพร้อมนะงั้นเข้าสู่การแข่งขันค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้คำถามแรกของหนุ่มๆจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนา
มีมาสามรสวันนี้รสชาติอะไรบ้างแตกต่างกันยังไงคะพี่บอล

หวานอร่อยเต็มกลิ่นสตรอเบอรี่ครับ

นี่น้ำอัดลมสไปซ์ผสมมะนาว

ค่ะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ
ถูก ที่สุด ของผมโค้ก
น้ำอัดลมกลิ่นโคล่า
ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเช่นกันครับผม
สดชื่นด้วยรสชาติที่เราคุ้นเค
เอาล่ะคุณหยิมกี้คุณซีเกม
นี่คือน้ำอัดลมทั้งสามชนิดสามรสชาติ

เป๊กถามเลยค่ะว่าน้ำอัดลมทั้งสามรสชาตินี้
รสชาติไหนราคาถูกที่สุดกันนะ

ไม่มีใครที่ไม่เคยดื่มน้ำอัดลมมา
ทำไมถอนหายใจอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นถอนสายบัวได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ

สตรอเบอรี่น่าจะแพงกว่านะผมว่าจากประสบการณ์

ห้าพันกว่าครับ เสียงแตก เสียงแตก

ไม่มีคนเคยใช้ใช่ไหมฮะ มีใช่ไหมมีมี

มีมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ก็ไม่แปลก

ไม่เชื่อแรกแล้ว อ่า

คุณจะใช้ตัวช่วยไหนคะระหว่างตอบสองครั้ง

ผมว่าน่าจะตอบสองครั้งดีกว่า เพราะเราน่าจะตัดโค้กออกไปแล้ว

คุณจะใช้ตัวช่วยคือตอบได้สองครั้ง
ตอบน้ำอัดลมรสชาติไหนบ้างคะ

แฟนต้าน้ำอัดลมกลิ่นสตรอเบอรี่ราคาอยู่ที่ คุณกลัวไหมเนี่ยคุณหญิง
กี้คุณซีเกม ตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เลยพี่ ข้อแรกนะตื่นเต้นเบอร์แรงอะ
และราคาอยู่ที่

และสไปร์น้ำอัดลมกลิ่นมะนาว

และตามสถิติของรายการนะคะ
จะราคาถูกที่สุด

ของคุณหยิมกี้และคุณซีเกมนะคะ

ขอให้โค้กน้ำอัดลมรสโครา original

ราคาอยู่ที่ ยี่สิบ
โอ้ย

เก่งมากบาทเดียวเท่านั้นนะคะ
เก่งมากหนุ่มๆ

เอาตัวรอดได้เหรอเธอใช้ตัวช่วยนะ

แลกซ์เพราะว่าตอนนี้มีเงินในกระเป๋าแล้วจ้า
ยิมกี้จ๋าซีเกมจ๋าข้อต่อไปค่ะ

มีมูลค่าเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ได้ มันน่าตกใจไหมล่ะ

ตกใจอะไรนะเจอข่าวอะไร

อารมณ์เสียกับอะไรล่ะเนี่ย

แน่นอนแต่ต้องติดตามกันช่วงหน้า
อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
สมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา